การลงทุนมีความเสี่ยงนะคะ

ล่าสุดนี่ค่ะลูกชายของอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ก็เดินทางไป

จากกรณีถูกช่อกงหุ้นทองคำมูลค่ากว่า ยี่สิบห้า ล้านบาท
แต่ว่าโดนคู่กรณีแจ้งความกลับค่ะ

ลูกชายของนายสุธิปัญญาสกุลวงศ์
อดีตสมาชิกสภาผู้แทนรัศดรกรุงเทพมหานครจากพรรคประชาธิปัตย์

เดินทางมาที่กองปราบราม

อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี
ช่อกงเงินลงทุนหุ้นทองคำสูญเงินไปกว่า ยี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ
โดยคดีนี้เขามาแจ้งความเอาไว้ตั้งแต่วันที่
แล้วก็ สิบเอ็ด พฤศจิกายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ

รู้จักกับภรรยาเจ้าของร้านทองดังกล่าวในกลุ่มไลน์ประมาณหนึ่งปีแล้วค่ะ
จากนั้นประมาณห้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาช่วงต้นปีเนี่ย
มีการชักชวนกันให้ลงทุนเล่นหุ้นทองคำ
ซึ่งตัวของนายเอกลักษณ์เองก็หลงเชื่อ
แล้วก็โอนเงินงวดแรกสองล้านบาทให้
ได้กำไรนะคะสองล้านบาทแรกได้กำไรกลับมา หนึ่งแสนสามหมื่น บาทในวันเดียว อื
แม่กำไรดีแถมมาเร็ว
ลงทุนต่อเลยค่ะก็ลงทุนต่อไปอีกประมาณหนึ่งล้านบ้างสองล้านบ้าง
รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยสิบสามครั้งด้วยกัน
คิดเป็นเงินก็อยู่ที่ ยี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ
ซึ่งคู่กรณีก็จะโอนเงินกลับมาให้
ทีนี้เรื่อยมาจนถึงกันยายน
มีการทวงถามเงินต้นที่ลงทุนเอาไป
เพราะว่าได้คืนมาเพียงแค่แปดล้านบาทเท่านั้นเอง
ประกอบกับคู่กรณีก็ไม่ยอมคืนเงินให้เพิ่ม
เลยตัดสินใจเข้าแจ้งความดีกว่าค่ะ
ทางด้านของนายดำรงชัยปานจุ้ยเจริญดี
หรือว่าปานจุ้ยเจ้าของร้านทองคู่กรณีเนี่ย
พร้อมกับภรรยาด้วยเขาเองก็มาเหมือนกันนะ
แต่มาร้องขอความเป็นธรรมกับพนักงานสอบสวน
ยอมรับว่า ผู้เสียหายแล้วก็ตัวผู้ที่ถูกกล่าวอ้างว่าช่อโกงเนี่ย
ลงทุนเล่นแชร์ทองคำร่วมกันจริง
แต่มันขาดทุนไงมันคือแชร์ทองคำใช่ไหม
แล้วมันขาดทุนแถมยังมีทองคำน้ำหนักห้าพันบาท
หรือถ้าคิดเป็นมูลค่าเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดล้านบาทค้างอยู่ด้วย
ก็เลยยังไม่ได้จ่ายเงินคืนให้นายเอกลักษณ์
ก็เลยอยากที่จะขอให้มีการเจรจากันก่อนค่ะ
เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องช่อโกง
มันคือการลงทุนทำธุรกิจร่วมกันแล้วมันขาดทุนค่ะ
แต่การออกมาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนแบบนี้เนี่ย มันเป็นการทำให้ครอบครัวเขาได้รับความเสียหาย
ว่าเป็นคนโกงไปช่อกงเงินเพราะฉะนั้นอยากให้คุยกันก่อน
เพราะว่าเราตกลงกันทำธุรกิจร่วมกันลงทุนร่วมกัน
เขาใช้คำนี้ใช่ว่าร่วมกัน อ่า พอขาดทุนต้องรับผิดชอบร่วมกันใช่ไหม
แหละเดี๋ยวต้องรอดูในรายละเอียดอีกทีนะว่าสรุปแล้วมันจะเป็นเข้าข่ายของการช่อกง
ว่ามันคือร่วมกันลงทุนแล้วขาดทุนจริง